สามเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดเหตุคนร้ายไม่ทราบจำนวนบุกยิงร้อยตำรวจโทธรรมนัสหอมชงหรือหมวดเติ้ลพนักงานสอบสวนสน.ตลิ่งชันนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่น หกสิบหก
พันเอกวินัยหอมชงข้าราชการบำนาญกรมแพทย์ทหารบก และวนิดาหอมชงครูโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งย่านบางแค
วันรุ่งขึ้นกิตตินันหอมชงหรือเติ้ลลูกชายคนเล็กของครอบครัว
เดินทางไปที่บ้านพร้อมให้การว่าไม่ทราบเรื่อง
เพราะเขาพักอยู่กับเพื่อนย่านจรรย์สนิทวงศ์
ปมสังหารน่าจะมาจากความขัดแย้งเรื่องที่ดิน
ตำรวจไม่ปักใจเชื่อในคำให้การ
หลังพบพิรุธบางอย่างเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัย
เมื่อถูกเค้นสอบอย่างหนัก ห้า เมษายน
กิตินันสารภาพเป็นผู้จ้างมือปืนให้สังหารคนในครอบครัวเพื่อหวังมรดก
และรู้สึกว่าพ่อแม่ลำเอียงรักลูกไม่เท่ากัน
โดยมีสักกรินพันธุกูลเพื่อนชายคนสนิท
ช่วยวางแผนจ้างวานมือปืนและบุกเข้าไปยังบ้านที่เกิดเหตุ
ตำรวจเข้าจับกลุ่มสักกรินก่อนไล่ล่าผู้ต้องหาที่เหลือที่หลบหนีไปพร้อมกับอาวุธปืนขนาด เก้า มอมอ
ซึ่งได้ค่าเดินทางจากกิตินันไปเพียงหนึ่งหมื่นบาท
โดยมีการตกลงกันว่าถ้างานสำเร็จและเรื่องเงียบจะได้ค่าตอบแทนอีกก้อน
ต่อมาตำรวจจับฉลาดเที่ยงธรรมหรือป๊อตและสุรพงษ์ชูพันธ์หรือจ่าแอด
ผู้ร่วมเป็นธุระจัดหามือปืน
ส่วนสิริชัยเพิ่มภูมิมือปืนยังหลบหนี
ตำรวจตั้งค่าหัวห้าแสนบาท
เจ้าตัวทนแรงกดดันไม่ไหว
เข้ามอบตัวในวันที่เจ็ดเมษายน
มือปืนสารภาพว่าใช้ปืนก่อเหตุยิงทั้งสามคนจริง

สักกรินและฉลาดขับแท็กซี่คอยรับส่งมือปืน
สุรพงศ์และสิริชัยมือปืนที่ลงมือ
ผมเสียใจกับตรงนี้คือมารู้ว่า
มันมันเป็นพ่อแม่ของเขาเนี่ย

แล้วผมเอาปืนเจาะเอาไว้แล้วก็บอกว่าอย่าเสียงดัง

แล้วเขาก็คว่ำหน้าแล้วผมก็เอาหมอน

ขณะที่ญาติไม่ปากใจเชื่อคำให้การ
ของหลานชายที่ตกเป็นผู้ต้องหา
เพราะหลานชายเป็นคนรักครอบครัว

พ่อแม่ได้แบ่งให้กับหลานเท่าๆกัน และเชื่อว่าหลานไม่มีเงินที่จะไปจ้างมือปืนได้ ไอ้ที่ดินนี่คือแบ่งมานานแล้วนะมันไม่มีเพราะว่าโฉนดมันออกมาหมดเรียบร้อยแล้วไอ้ที่ว่าเป็นพี่น้องทั้งหมดเนี่ยนะแต่ละคนเขาก็ มีครอบครัวลูกเขาก็มีครอบครัวเขาก็แบ่งให้ลูกนี่เขาก็แบ่งแล้วแต่เขายังไม่ได้ลงชื่อให้ลูกเขาเท่านั้นแหละ ป๋าเขาก็รักลูกเขาก็ห่วงเขารักลูกลูกเขามาก
แต่แกเป็นนายทหารแกไม่แสดงออก

มันก็มีหน้ามีตาป๋าก็ดีใจไปรับกระบี่ถ่ายรูป
มันก็มันก็ทำให้เขาน้อยเนื้อต่ำใจเป็นเรื่องปกติ
ใช่ไหมแต่มันก็ไม่น่าจะถึงขนาดนี้
แต่ตำรวจยืนยันข้อสันนิษฐานเดิมที่ว่า
กิตตินันรู้สึกน้อยใจว่าพ่อแม่ไม่รัก
โกรธเคืองที่ถูกนำไปเปรียบเทียบกับพี่ชาย
รวมทั้งต้องการมรดกของครอบครัวเป็นที่ดินมูลค่าหนึ่งร้อยล้านบาท
และมีเงินฝากอีกหลายสิบล้านบาท
คดีนี้สารพิพากษาประหารชีวิตกิตตินัน
ส่วนจำเลยคนอื่นพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต